คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้ฮะลุงคนนี้มาอีกแล้ว
คุณลุงหงอฮงเฮ่งเจีย เออจำได้ใช่ไหม
มีเหตุการณ์นี้ที่ใส่ชุดเหมือนกันเป็นซุนหงอคงขึ้นโรงพัก
บอกว่าตอนนั้นไปตามหาพระถังอะไรเนี่ยค่ะ
แต่ว่าคราวนี้มาอีกแล้วพฤติกรรมก็ยังแปลกเหมือนเดิม
แต่งตัวก็ยังแปลกเหมือนเดิมหลายคนดูแล้วเอาตรงนะคุณผู้ชม
บางคนบอกว่านี่คนบ้าหรือว่าคนปกติ
อันนี้อันนี้ถามเขาจริงด้วย
ไปถามลุงเขาจริงด้วยแต่ว่าภาพแรกที่เปิดไปเมื่อกี้เนี่ย
ภาพเก่าแต่อันนี้เป็นภาพใหม่เหตุการณ์ใหม่ล่าสุดเลย
เนี่ยคุณลุงมา กินมานอนอยู่ตรงนี้เลย เกิดอะไรขึ้นเออ
เนี่ยแล้วก็อยู่ดีก็เข้าไปนั่งในศาลด้วยนะคุณผู้ชม
ครับแล้วนี่เอาผ้าสามสีเนี่ยเจ็ดสีเนี่ยมาโพกไว้เลย
มามัดมาหัวไว้เลยนะฮะ ใช่ค่ะซึ่งบางทีนะ
ก็นอกจากนั่งสมาธิแบบนี้แล้วก็เดินกวาดทำความสะอาด
หรือไม่ก็ถือไม้ตรงสารเจ้าแม่ไสงามสารเจ้าแม่แตงอ่อนเนี่ย
ตรงนี้อยู่ตรงทางเข้าชุมชนช่องสมสารที่สัตหีบชลบุรีนะคะ
หลายคนเห็นนะหยิบมือถือมาถ่ายนะว่าเกิดอะไรขึ้น
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่ศาลเจ้าแม่ไซงามเจ้าแม่แตงอ่อนค่ะคุณผู้ชม
เจอผู้ชายคนนี้คือคุณลุงทองล้วนภูวันอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นชาวขอนแก่น
อาชีพลุงแกเนี่ยเก็บของเก่าขาย
แล้วถ้าเกิดว่าย้อนไปดิฉันจำได้ตอนนั้นดิฉันอ่านข่าวเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ย
ลุงแกเนี่ยเป็นข่าวดังเพราะอะไรไปขึ้นโรงพักค่ะไปที่สภ.สัตหีบ
แล้วลุงทองล้วนเนี่ยนะตอนที่ไปถามลุงมาทำอะไร
เขาก็ถามว่าพระถังอะไรพระถังซัมจั๋งเหรอบอกไม่

ตอนนั้นเนี่ยคือแกต้องเคลียร์กับคู่กรณี

แล้วตำรวจก็บอกว่าลุงแกเมาแล้วขับจริง

ลุงผิดฮะ ลุงจะมาตามหาใครบนโรงพักแต่ลุงผิดเรื่องข้อกฎหมาย ใช่

อืมอีกเหตุการณ์หนึ่งนี่สวมหน้ากากเสือ
สวมหน้ากากเสือแล้วก็เมาด้วยค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนน
ตอนนั้นน่ะล้มกลิ้งนี่อันนี้ภาพนี้ค่ะ
มีคลิปไหมไม่มีคลิปเหรอมีแต่ภาพเหรอ
อันนี้ที่เคยเป็นข่าวมาอีกเนี่ยนะคะ
แต่แหมล่าสุดรอบนี้นี่แต่งตัวแปลก

ไม่มีใครกล้าเข้าไปถามว่ามีคนกล้าเข้าไปขอเลขเด็ดไหม
ไม่กล้าเพราะว่าลุงแกไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย
เนี่ยนะคะทีนี้ไปถามลุงเหมือนกัน
มันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับลุงใช่ไหมคุณสืบสกุล

บอกว่าช่วงต้นเดือนมันเหมือนกับมีอะไรมาดนจิตดนใจนะ
ให้เดินเท้าออกจากตัวเมืองสัตหีบมายี่สิบกว่ากิโล

แล้วตอนที่จะเดินทางกลับออกไปลุงแกพูดเลยนะ

เห็นว่าปากเจ้าแม่น่ะขยับมากระซิบที่หูลุงด้วยนะ
แล้วก็บอกว่าลุงอย่าไปไหน
ลุงบอกว่าจริงเคยคิดจะไปจากที่นี่หลายครั้งแล้วนะ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องวนกลับมาที่เดิมแล้วลุงแกเชื่อมาก
เชื่อว่าเจ้าแม่เนี่ยมีอยู่จริง
เดี๋ยวลองฟังเสียงลุงหน่อยค่ะ วันนั้นจะไปแล้ว เปรตมา อยู่หลังนี้ จะไปแล้วจะไปแล้วทำไงเจ้าแม่ไม่ให้ไปเหรอ ท่านพูดว่าไงครับ เอาความจริงเอาความจริงถ้าท่านถ้าแม่พูดว่าอะไร ครับ เลยเจ้าแม่ไม่ให้ไป ลุงอย่าไปไหน
นี่แหละครับลุงบอกว่าเจ้าแม่นะขยับปากพูดเลยนะฮะ

เจ้าแม่ที่เป็นรูปปั้นขยับปากยังไง
เจาะเจาะเจาะมาให้เห็นหน้าผมหน่อยเดี๋ยวผมแสดงให้ดูนิดนึงนะครับ

คืออย่างนี้คุณลุงเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าตอนที่เจ้าแม่พูด
คือในศาลมีรูปปั้นเจ้าแม่อยู่ใช่ไหม

ลุงอย่าไปไหนลุงอย่าไปไหน
บอกว่าปากของเจ้าแม่ที่เป็นรูปปั้นเนี่ยขยับเลย
ลุงก็เลยบอกเนี่ยเจ้าแม่เนี่ยนะฮะ

พอเจ้าแม่สั่งแบบนี้แล้ว และจะให้ลุงไปไหนได้ ค่ะ
ก็เลยต้องอยู่ที่นี่ไงก็ ทำความ สะอาดให้ ด้วยลุง ก็ต้องมาอยู่ ที่นี่
บางทีลุงขึ้นไปนั่งบนศาลเลย

ใช่ค่ะทีนี้ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็
คือนักข่าวของเราก็ไปถามชาวบ้านแถวนั้นว่าเนี่ย
เห็นลุงแบบนี้เห็นมานานหรือยังเห็นมาบ่อยไหม
คือชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นลุงแกมาอยู่ตรงนี้ประมาณสักสองอาทิตย์แล้วนะ

บางทีนะพวกเครื่องเส้นไหว้ต่างที่คนเขาเอามาไหว้เจ้าแม่
ลุงก็กินน้ำดงน้ำแดงก็ยกดื่มหรือชุดไทยอีก

ลุงแกเหมือนจะเข้าไปนั่งอยู่กับรูปปั้นเจ้าแม่ภายใน ศาล ครับ
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะลุงไปหลบฝนเหรอแต่ว่าเข้าไปอยู่กับรูปปั้นเจ้าแม่เลย
นักข่าวเรานั่งคุยกับคุณลุงเหมือนสนิทสนมเลยนะ
เพราะว่าแซวกันบ่อย ทำข่าวกัน บ่อยนะหยอกล้อกันบ่อยนะฮะ เป็นข่าว บ่อย ใช่
ถามคุณลุงอย่างหนึ่งลุงถามจริงนะฮะ

ลุงบ้าเปล่าลุงตอบแบบนี้บ้าน่ะเหรอ
บ่อใบไม้ไม้โทสระอานี่แหละคำสะกด
ถ้ากดได้ก็คือบ้า ลุงบอกแบบนี้
แต่ว่าคือชาวบ้านบางคนหรือว่าแม้แต่ภรรยาของลุง

ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างนางน้อยนางน้อยเนี่ยคือคุณป้าน้อยเนี่ยเป็นภรรยาของคุณลุง
อายุหกสิบเอ็ดปีบอกนะบอกว่าผัวฉันเนี่ยไม่ได้บ้า
แค่ชอบแต่งตัวตลกเฉยจริงปกติ
อันนี้คือป้าน้อยบอกแต่ป้าน้อยก็บอกด้วยนะ
ว่าสามีน่ะหายไปหายตัวไปประมาณสองอาทิตย์
มีใหม่เลยไม่ต้องรอฉันกลับมาเพราะว่าลุงเนี่ยจะขอใช้ชีวิตใหม่
อยู่ที่ศาลเจ้าแม่ แล้ว ทางฝ่ายป้าน้อยน่ะ
พยายามอ้อนวอนนะเธอเธอจะไปไหน
แต่ว่าทางฝ่ายลุงยืนยันที่จะไป

กลัวเหมือนกันที่ลุงไปนั่งบนศาลบ้าง

พฤติกรรมแบบนี้เป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ

ป้าน้อยบอกว่ารอบนี้นะยอมรับจริงเลย
อาการหนักหนักถึงขั้นพูดคนเดียว
แล้วก็มีการเพ้อด้วยเพ้อบอกว่าเห็นผีเปรตใช่ไหมคุณ
ผีเปรตเอากัน คือลุงบอกแบบนี้นะฮะ
ทีนี้ก็ต้องดูแลนะเรื่องสุขภาพใจของแกนะครับ
เพราะแกก็ก่อเหตุมาหลายครั้งแล้วนะฮะอย่างที่ก่อเหตุ
ที่ใส่หน้ากากเสือขี่ซาเล้งแล้วก็เมาไม้เนี่ยนะฮะก็เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เอง ครับ ใช่ถึงแม้ว่าป้า จะบอกว่าปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดแบบนี้อาจจะให้คุณหมอเนี่ย
ประเมินสุขภาพกายสุขภาพจิตอีกทีนึง
แต่มีเรื่องหนึ่งที่ลุงแกยอมรับ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่ากินเหล้าอะไรมา
โดนตัวไหนมาลุงก็บอกสี่สิบดีกีเลยนะฮะ

คราวนี้ลุงก็กินเหล้าแล้วก็เมานะครับ